เริ่มที่เรื่องของไอ้โม่งคนนี้ก่อนที่ปีนรั้วบ้านกำแพงบ้าน
แล้วก็ไปที่บ้านหลังหนึ่งหญิงชราอายุเจ็ดสิบห้าปีนั่งเล่นโทรศัพท์มือถือ
สุดท้ายโดนแทงพลุนสามสิบสองแผลเสียชีวิต
เลือดแบบโอ้โหทั่วบ้านเลยเป็นพฤติกรรมที่โหดเยี่ยม
แต่เบื้องต้นเนี่ยตำรวจเขาบอกว่าสามารถกระชับวงให้มันแคบลง
คิดว่าน่าจะเป็นคนงานที่ไปทำงานในพื้นที่
หรือไม่ก็เป็นนักโทษที่เพิ่งจะพ้นโทษออกมานะครับ
ภูมิกับสพเมืองชะอำที่เพชรชบุรีครับท่านพันธุ์ตำรวจเอกวายุพักวงศักดิมริน
ท่านก็บอกความคืบหน้าเรื่องนี้ที่คนร้ายไปแทงนางสุธาสินีพันธ์สวัสดิ
อายุเจ็ดสิบห้าปีเสียชีวิตอยู่ในบ้านก็เป็นการฆาตกรรมอย่างโหดเยี่ยม
เพราะว่าโดนแทงไปถึงสามสิบสองแผลด้วยกันนะฮะแล้วก็ลากร่างออกมากองอยู่หน้าบ้าน
เลือดนี่แดงฉานไปหมดเลยตอนนี้ตำรวจเขาวางแผนในการสืบ
หาผู้ชายคนในภาพเนี่ยปูพรมล่าคนร้ายเลยแล้วก็สามารถที่จะจำกัดกลุ่มผู้ต้องสงสัยให้มันแคบลงได้
น่าจะเป็นคนในพื้นที่เช่นอะไรคนเลี้ยงวัวคนงานก่อสร้าง
ทำไมถึงแคบลงมาเพราะดูจากเรื่องของการแต่งกาย
คล้ายกับคนทำงานแบบนั้นแล้วอาจจะเป็นคนที่เพิ่งจะพ้นโทษออกมา
แล้วกลับมาในพื้นที่แล้วก็มาก่อเหตุ
แล้วคาดว่าประสงค์ต่อทรัพย์แน่นะ
เพราะว่าอะไรในบ้านเนี่ยมีร่องรอยการบรื้อค้นสิน
แล้วก็ลากผู้ตายออกไปแบบนี้
คนร้ายมีตำหนิก็คือมีไฝที่หน้าผากคุณผู้ชมนะฮะเพราะจังหวะที่เขาไปกระหน่ำแทงเนี่ย
หมวกที่เขาใส่มันเปิดออกแล้วตำรวจไปเห็นในกล้องวงจรปิดว่าเขามีฝ่ายที่หน้าผาก
นะฮะมีลายนิ้วมือมีรอยเท้าต่างแล้วคาดว่าน่าจะมีบาดแผลจากการที่ต่อสู้กัน
แล้วก็บาดเจ็บด้วยนะตอนนี้รู้ข้อมูลแล้วแล้วก็รู้เส้นทางที่หลบหนีแล้วนะครับ
นี่กำแพงบ้านที่เขาปีนเข้ามา ปีนเข้ามาแล้วก็ปีนออกไปด้านนอกมันเป็นพื้นที่โล่ง
เป็นสวนมะพร้าวอะไรแบบนี้นะครับคือตำรวจเนี่ยมีการเชิญตัวในติ๊ก
นายติ๊กเป็นใครนายติ๊กเป็นคนงานก่อสร้างในพื้นที่ยังเป็นแค่คนที่ตำรวจเขาอยากได้ข้อมูลเฉย
ก็เลยเอามาสอบปากคำเพราะเอทำไมนายคนนี้ไปมีเสื้อเหมือนที่คนร้ายใส่
เป็นเสื้อที่ได้แจกมาจากรถปูนแต่ว่าต้องบอกแบบนี้ว่าไอ้เสื้อแบบนี้คนงานเขามีกันทุกคนแหละ
รถปูนเขาแจกคนงานก่อสร้างต่างๆเอาหลังสอบปากคำในติ๊กเสร็จก็มีการถอดเสื้อให้ดู
เพราะว่าตำรวจอยากดูว่ามีรอยแผลหรือเปล่าไม่มีอันนี้เนี่ยติ๊กไม่มีรอยแผล
เพียงแค่มีเสื้อเหมือนที่คนร้ายใส่เท่านั้นนะฮะทีนี้ดูจากภาพวงจรปิดแล้วเนี่ย
คนร้ายน่าจะผอมหน่อยค่ะแต่ว่าติ๊กเนี่ยไม่ได้ผอมนะฮะ
คนร้ายน่าจะผอมสูงกว่านะซึ่งติ๊กบอกว่าผมก็ไม่เคยเห็นคนนั้นมาก่อนเหมือนกัน
ก็เลยถามในคนงานในแคมป์ก็ไม่มีใครผิดปกติใดก็ไม่มีใครเห็นลักษณะคนร้ายที่เป็นแบบนั้นเลยนะครับ
ส่วนอีกคนนึงที่ตำรวจไปถามลุงยอด ลุงยอดเนี่ยเป็นคนเลี้ยงวัวเคยเลี้ยงวัวใกล้กับบ้านของผู้ตาย
ลุงยอดบอกว่าผมขอแสดงความบริสุทธิ์ใจนะ ผมอะใส่ชุดเหมือนคนร้ายก็จริงแต่ผมอะไม่ได้ทำแน่นอนนะฮะ
คือถ้าผมทำจริงผมไม่กลับมาเลี้ยงวัวที่เดิมหรอกนะฮะคือพอดีคนร้ายไปแต่งตัวคล้ายคนเลี้ยงวัวไง
แล้วก็แต่งตัวคล้ายคนงานก่อสร้างตอนนี้ตำรวจก็เลยสโคปไปพอมีข่าวว่าตำรวจสโคปไป
คนที่เป็นคนที่แบบแต่งกายแบบนี้ก็เลยต้องออกมาแสดงความบริสุทธิ์ใจกัน
คุณผู้ชมดูวงจรปิดเนี่ยฝั่งซ้ายของจอเนี่ยฮะตอนที่บุกเข้าไปที่บ้านเนี่ยฮะ
เสื้อขาวแขนน้ำเงินแล้วก็หมวก กับโม่งคล้ายๆกัน หมวก
แล้วมันก็มีเมื่อกี้วงจรปิดที่จับภาพได้ว่ามีคนขี่รถจักรยานยนต์อยู่ในชุมชนนะคุณ ค่ะ
คือมีชาวบ้านบอกฮะช่วงเวลาใกล้เคียงกับช่วงเวลาของการเกิดเหตุเนี่ย
มีคนขี่รถจักรยานยนต์คุณแล้วดูเสื้อนะฮะเสื้อขาวแขนน้ำเงินเหมือนกัน น้ำเงิน
ถ้าเอาไปเปรียบเทียบกับบ้านที่เกิดเหตุ ลองไปดูวงจรปิดบ้านที่เกิดเหตุ
ลักษณะการสวมเสื้อคล้ายกับคนนี้ เนี่ยฮะคล้ายกันมากนะฮะ คล้ายกัน ใช่ค่ะ
แล้วก็หมวกกับไอ้ผ้าคุมใบหน้าแต่ว่าวงจรปิดที่เห็นตอนขี่จักรยานยนต์เนี่ยคุณ
ตำรวจได้ภาพมาตอนที่เหมือนหมวกมันปลิว ทำให้เห็นดวงตาของคน ค่ะ อืม
ผู้ต้องสงสัยนะอันนี้ยังไม่ได้เป็นคนร้ายนะผู้ต้องสงสัย เนี่ยคุณเห็นไหม
คล้ายกันไหม คือเสื้อลำตัวสีขาวแต่ว่าแขนสีน้ำเงิน เสื้อเหมือนกันไหม
ใช่ฮะหมวกเหมือนกันไหม คล้ายๆ หมวก ก็เหมือนแต่อย่างที่บอกว่าเสื้ออันนี้คือมันเป็นเสื้อที่ที่โรงปูนเขาแจก
ใช่ฮะ ก็เลยมีคนมีแบบนี้เยอะก็เลยไม่มั่นใจว่าจะมีใครที่แบบมีสักกี่คน
ให้อารมณ์ความรู้สึกเหมือนคดีน้องชมพู่เลยเสื้อสีส้มมาที่มีกันหลายบ้าน แล้วคือคนเลี้ยงวัวก็ใส่หมวกอย่างนี้ไง
คนงานก่อสร้างก็ใส่หมวกอย่างนี้ไง แล้วเสื้อก็คล้ายกันก็เลยอะ ค่ะ
นะฮะแต่อย่างที่บอกว่าเขามีฝ่ายที่หน้าผากหมายถึงคนที่ฆ่า
ทีนี้มาดูที่เรื่องของงานศพผู้เสียชีวิตกันหน่อยนะฮะลูกสาวของผู้ตายนะ
นิมนต์พระมาจากวัดมาทำบุญที่บ้านบ้านที่เกิดเหตุมาเชิญดวงวิญญาณมาทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับคุณแม่ซึ่งคุณหยกเนี่ยคุณผู้ชมลูกสาวเนี่ยจริงๆแล้วเขานอนอยู่ในบ้านเขาบอกว่าโอ้โหเห็นแม่นอนจมกองเลือดนะตอนแรกไม่คิดว่าเป็นการฆาตกรรมนะแต่ว่าตัวเองก็มาช่วยแม่ไม่ทันเหมือนกันหลังตำรวจมาตรวจสอบมาดูคลิปแล้วเนี่ยโอ้โห คือเธอเห็น คลิปแล้วในคลิปมันมีเสียง ใจจะขาดเพราะ

คือรอบแรกตอนที่เดินเข้าไป พยายามจะไปบิดประตูหมา ไม่เห่านะ แต่พอตอนจะออกมาเนี่ยหมาเริ่มเห่าแล้วคุณยายก็เลยออกไปดูเนี่ยก็เลยเจอกับคนร้ายเนี่ยค่ะ ครับเออ เออ คนที่เข้าบ้านหลังนี้คืออะไรคน งานเหรอเคยมาก่อสร้างเหรอเคยมารับจ้างเหรอ หรืออาจจะเคยเข้ามาดูลาดเลาแล้วคุ้นชินกับหมาเหรออันนี้ไม่มั่นใจ แต่ทำไมหมาไม่เห่าแล้วหมามันไปหาเขาด้วยด้วยซ้ำไป แสดงว่าต้องเคยมาเดี๋ยวต้องตรวจสอบกันต่อนะครับลูกสาวอีกคนนอกจากคุณหยกแล้วมีคุณดาวด้วยคุณยาวบอกคุณดาวบอกแบบนี้แม่อืม ครับอืม ใช่ พย
ก็ยังมีสามีคนแม่ก็คือคุณพ่อของเธอใช่ไหม
แล้วก็มีคุณหยกซึ่งเป็นลูกสาวเนี่ย

ส่วนคุณหยกก็กินยานอนหลับ
คงไม่อยากให้คนในบ้านได้รับอันตราย

แล้วก็พยายามที่จะเอาคนร้ายกับตัวเองออกมาอยู่หน้าบ้าน

อย่าทำป้าเลยป้าแก่แล้วท่านก็พูดอย่างนี้บ่อย

ยิ่งเศร้าไปกว่านั้นคุณผู้ชม

ไปซื้อทูบเทียนมาเตรียมทำบุญวันเกิดด้วย

เป็นคดีใหญ่ที่หลายคนจับตามองนะ

แทงคุณยายทั้งสามสิบกว่าแผลเนี่ยนะฮะ